สุดเองคุณป้าที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ไปก่อเหตุทุบรถของคู่กรณี
บอกว่าเขาทำตามสิทธิ์ที่เขาพึงจะมี

บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาเดือดร้อนมานานนับสิบปีแล้ว
อย่างที่คุณผู้ชมทราบข้อมูลมาก่อนหน้านี้ว่า
คือคุณป้าเขาไปสร้างบ้านแต่ก่อนสงบเงียบดี
ไม่ได้มีตลาดไม่ได้มีคนพลุกพ่านปัจจุบันตลาดรอบบ้านคุณป้าเนี่ยสิบแห่งนะ

คนก็ไปเยอะแยะมากมายแบบนี้นะฮะ
เมื่อช่วงเช้าครับนางสาวบุญศรีแสงหยกตรการ
พร้อมคนในครอบครัวก็ออกมาแถลงข่าวชี้แจง
กรณีที่มีคลิปเผยแพร่ที่คุณผู้ชมเห็นกันไปแล้ว

มีการใช้ขวานไปทุบรถกระบะสีขาวคันนี้ครับ
ของนางสาวรัชนิกรเลิศวาสนาก็ไปจอดรถขวางหน้าบ้าน

โดยระบุว่าเรื่องดังกล่าวถือว่าไม่เกินกว่าเหตุ

คุณผู้ชมคือเขาพยายามตามหาเจ้าของรถแล้ว
เขาบีดแร่แล้วหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็โทรไปหาตำรวจขอความช่วยเหลือจากตำรวจ

เจ้าของรถมาแล้วก็ตัดสินใจ
บอกว่า๑ชั่วโมงกว่าเจ้าของรถยังไม่มา
ก็แหมอารมณ์ที่หัวร้อนขึ้นมา

ไปฟังเสียงของคุณบุญศรีหน่อยนะครับ ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุเป็นความชอบธรรมที่จะต้องทำอย่างนั้นเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเพราะอยู่ดีๆเรามาถูกปิดกั้นไม่ให้ออกจากบ้านได้อย่างไรต้องขอเรียนให้ให้ทุกคนได้ทราบว่าเราแก้ไขด้วยตัวเองตลอดมานะคะกดแตรก่อนไปเปิดประตูก่อนมีคนมาช่วยดันรถแล้วรถล็อก
เราจะไปธุระเรายังไปไม่ได้
กดแตรเป็นเกือบครึ่งชั่วโมง
ถามว่าเราจะต้องใช้วิธีไหน

คนที่จอดรถน่ะต้องมีจิตสำนึก
เป็นความอัดอั้นของเจ้าของบ้าน
ค่ะคือวันนี้นักข่าวก็พยายามที่จะ
ระดมยิงคำถามคุณป้าหลากหลายเลยนะคะ
แล้วก็สังคมออนไลน์ก็พยายามที่จะตั้งคำถามไปที่คุณป้า
แล้วก็คนที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านของคุณป้าเนี่ย
วันนี้คุณป้าก็ตอบหลายคำถาม
เชื่อว่าน่าจะตอบข้อสงสัยได้บางส่วน

แล้วทีนี้คุณป้าถามถึงจิตสำนึกของคนที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านแบบนี้เนี่ย
จิตสำนึกมีไหมหรืออย่างไรคุณทัศนัย
ถามว่าผิดไหมไปจอดรถขวางหน้าบ้านแน่นอนนะคะ
พยายามที่จะลงลึกให้คุณผู้ชมได้เห็นเรื่องของข้อ
กฎหมายด้วยเพราะว่าปัญหาแบบนี้เนี่ย

แต่ที่เป็นข่าวก็อาจจะเห็นไม่กี่กรณี

อย่าไปจอดรถขวางหน้าบ้านเพราะว่ามีโทษนะคะ

คุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน

ไปไหมมากไปไหมก็อาจจะไม่เท่าคุณป้า
ที่ไปทำให้เจ้าของรถเขาเสียทรัพย์

จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
แต่ถามว่าโทษทางสังคม

แน่นอนว่าคนที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านเนี่ย

สังคมออนไลน์ระดมตั้งคำถามว่า

ถามไปถึงเรื่องของจิตสำนึก
ทีนี้พอมาเวทน้ำหนักเรื่องของ

อาจจะคุณป้าอาจจะได้รับเยอะกว่า

คนที่ไปขวางเขาอาจจะได้รับน้อยกว่า

ใช่คุณป้าได้กำลังใจกลับไปเยอะมาก

เรื่องของการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
จากที่คุณป้าไปทุบรถเขาทำอย่างไรล่ะ
คุณป้าบุญศรีบอกแบบนี้นะคะบอกว่าก็ให้ไปร้องเรียนกับทางกรุงเทพมหานครที่
ร้องเรียนกับผู้อำนวยการเขตประเวทสิ
ซึ่งทั้งสองกลุ่มเป็นคนอนุญาตให้สร้างตลาดนี้ขึ้นมาเอง
ปัจจุบันเรื่องของความเดือดร้อนจากการทำตลาด
ก็ยังอยู่ในความคุ้มครองของสารปกครอง
ที่สั่งห้ามไม่ให้เปิดตลาดในพื้นที่ดังกล่าว
เนื่องจากเป็นพื้นที่จัดสรรเพื่อที่อยู่อาศัย
นอกจากนี้คุณป้าก็ยังเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
บอกว่าก็แหมพยายามที่จะต่อสู้มานานกว่าสิบปี
ทั้งเรื่องของเสียงที่ดังรำคาญ
ความเดือดร้อนระหว่างการขนส่งสินค้าทั้งกลางวันและกลางคืน
การจอดรถกีดขวางทางเข้าออก
ทำลายต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมกำแพง
แอบอ้างใช้เลขที่บ้านเป็นเลขที่ของตลาด
รวมถึงอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่คุณป้าพูดในวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือเรื่องของการลักลอบใช้ไฟฟ้า
จนทำให้ค่าไฟเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นบาท
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มีการฟ้องร้องไปที่สารปกครองแล้ว สาม คดี

สารมีคำสั่งให้คุ้มครองแล้ว
และเรื่องที่เกิดขึ้นก็จะร้องเรียนไปยังศาลว่า
ณวันนี้มีการละเมิดคำสั่งสารแล้ว นะ อ่า

เป็นคำสั่งสารเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันทั้งหมดเลย
เขาติดประกาศแล้วก็มีการมีข้อความสาบแช่งด้วยนะ
อีกหนึ่งประเด็นที่โลกออนไลน์เขาแชร์กันเนี่ยนะคะ
บอกว่าบ้านคุณป้าเนี่ยเคยมีคนเสียชีวิต
เพราะว่าคุณป้าถูกรถจอดขวางหน้าบ้านแล้วก็ออกจากประตูบ้านไม่ได้
วันนี้คุณป้าก็ชี้แจงประเด็นนี้เช่นเดียวกัน
บอกว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะ
แต่เป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้าน
บ้านของเธอได้รับผลกระทบเพราะว่าเคยมีผู้ป่วย
แต่ต้องรอรถที่จอดกิดขวางไปให้หมดก่อน
จึงจะสามารถเอารถออกจากบ้านได้
ใช่ครับสิ่งที่คุณป้าเปิดใจเมื่อช่วงเช้าก็มีการพาดพิงไปถึงทั้งตำรวจ
ทั้งผู้อำนวยการเขตประเวทแล้วก็หลายภาคส่วนกรทม.
เรื่องการจัดผังเมืองก็ดีต่างมากมาย
มีการตั้งคำถามด้วยนะคุณทัศนัยบอกว่า
ใบอนุญาตให้สร้างตลาดได้อย่างไร
ในเมื่อพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่จัดสรรเพื่อที่อยู่อาศัย
ถูกต้องและปัจจุบันเนี่ยสิบแห่งนะ

ทีนี้ก็ต้องถามไปทางคุณธนสิทธิ์เมธพัฒน์เมืองนะครับ
เป็นผู้มนวยการเขตประเวทยืนยันบอกว่า
พื้นที่รอบบ้านคุณป้าเนี่ยสามารถขออนุญาตก่อสร้างอาคารประกอบธุรกิจต่างได้
รวมไปถึงอพาร์ทเมนต์ที่พักอาศัยได้
เนื่องจากว่าเป็นที่ดินจัดสรรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือประมาณ สามสิบสี่ ปีที่ผ่านมา
ซึ่งขนาดนั้นพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินยังไม่ได้มีการระบุออกมาเป็นกฎหมายชัดเจน
ว่าพื้นที่นี้ให้ทำอะไรได้บ้าง
หากเจ้าของมีความพร้อมก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้พื้นที่ตามยุคตามสมัยได้
โดยที่ผ่านมาเจ้าของที่ดินก็มีการเข้าไปขอเปลี่ยนพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ที่พักอาศัยเป็นที่เช่าบ้างหรือว่าทำเป็นอย่างอื่นรวมไปถึงตลาดด้วยเช่นกัน
นอกจากนี้เนี่ยพื้นที่รอบบ้านที่เกิดเหตุก็มีตลาดเกิดขึ้นแล้วสี่แห่งคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมเราให้คุณผู้ชมดูแล้วจากข่าวเที่ยงที่ผ่านมาจะมีภาพมุมสูงว่า
ตลาดรอบบ้านของคุณป้ามีสี่แห่ง
โดยทางเขตประเวศตรวจสอบพบว่าทุกตลาดไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข
และยังไม่มีตลาดไหนได้รับใบอนุญาตการจัดตั้งตลาดทั้งสิ้น

สุดท้ายแล้ว สี่ แห่งนั้นยังไม่มีการขออนุญาตนะครับ
โดยทางเขตก็จะดำเนินการดำเนินคดีกับเจ้าของตลาดซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีในชั้นศาลต่อไปนะฮะ
อันนี้ก็ต้องใครผิดว่าไปตามผิด
คุณป้าเขาผิดข้อหาทำลายทรัพย์นะฮะ
ข้อหาทำลายทรัพย์คุณป้าต้องโดนเพราะว่าคุณป้าไปทุบรถ
ในส่วนของคนไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาก็ผิดตามกฎหมายเพราะว่าคุณก็ไปละเมิดสิทธิ์ของเขา
ทีนี้วันนี้คุณผู้ชมต้องติดตามรายการถามตรงคุณป้าคนนี้จะมาพูดให้ฟังอีกครั้งกับไทยรัฐทีวีของเรา
ติดตามกันต่อประมาณสักหกโมงเย็นว่าเขาจะเปิดใจเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง
คุณจอมขวัญจะถามตรงทุกประเด็นที่คุณผู้ชมอยากรู้นะคะเชื่อว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยก็ยังคงอยากรู้แล้วก็หลายประเด็นที่ยังคงสงสัยนะคะ
ติดตามกันต่อเนื่องเลยหนึ่งทุ่มตรงกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชรนะคะในรายการถามตรงค่ะ